ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวในครอบครัวไม่น่าเชื่อนะฮะ
เรื่องแบ่งที่ดินเรื่องเงินเรื่องทองอะไรพวกนี้เนี่ย
ลุงเนี่ยใช้ขวานฟันใส่หลานกับน้องเขย

นี่คือมือขวาของนางยุวันดาคลังกลางอายุสามสิบห้าปี

ถูกนายไพรจิตหานสิทธิ์อายุหกสิบสองเป็นลุงแท้

เอ็นที่มือนี่ขาดเลยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักของนางยุวรรดาคนเจ็บนั่นแหละนะครับ
อยู่ที่ตะบนสำรานอำเภอสามชัยจังหวัดกาลสิน

คนก่อเหตุยังใช้ขวานเนี่ยไปฟันหัวไหล่ซ้ายกับหน้าอกด้วย

เธอบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยอยู่อยู่ลุงของเธอเนี่ย
ขวานบุกเข้ามาแล้วก็ ฟันใส่แบบไม่ยั้งเลย
สาเหตุน่าจะมาจากการที่ลุงต้องการส่วนแบ่งเงินชาปนกิจของตา

ซึ่งตาเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
และลุงต้องการแบ่งที่ดินอีกสองไร่
ซึ่งตอนนี้ก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปแล้ว
แต่มันยังไม่ชัดเจนเรื่องแนวเขต
ที่สำคัญเมื่อเดือนสิงหาคมปีหกสี่
ลุงเนี่ยเคยมาทำร้ายเธอถึงในบ้านมาแล้ว

ตำรวจให้เจรจากลายเกลี่ยกัน

ตอนนั้นลุงของเธอเนี่ย
ชดใช้เยียวยามาเป็นเงินแค่ห้าร้อยบาทนะ
แต่เธอเห็นว่าเป็นลุงเธอก็ยอมความให้
สุดท้ายล่าสุดเนี่ยเอาขวานมาฟัน

ก็ไม่พูดอะไรค่ะเขาก็ ยกขวานมาแล้วก็ฟันเขาฟันจนถึงตรงนี้ค่ะฟันครั้งที่ครั้งที่สอง เลือดก็กระจายเต็มบริเวณนี้เลยค่ะก็จะมีตรงบริเวณไหล่ค่ะคือเขากะจะโดนตรงนี้พอดีเอียงตัวหลบแล้วก็ตรงมือ
ครับ คือเขาจะฟันหัวแล้วยกมือขึ้นมาค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วก็บริเวณเนิน
โอ้นี่เธอบอกลุงกะฟันหัวเลยนะฮะ
ยกมือขึ้นรับนี่เอ็นขาดเลยนะครับ
ไหนจะตรงคอตรงหน้าอกอีกนะครับ
พ่อของคนเจ็บนะฮะชื่อว่านายบุญเพ็งนะครับ
ก็เป็นน้องเขยของคนก่อเหตุนี่
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาบ่ายของยี่สิบสองมิถุนายน
ตอนนั้นนายบุญเพ็งบอกว่าอยู่ในบ้านได้ยินเสียงลูกสาวเนี่ย

เห็นนายไพรจิตอยู่ในอาการแบบคลั่งเลยล่ะ
ขวานเนี่ยที่มีเชือกผูกติดกับข้อมือของตัวเองเลยนะ
เอาแบบเอาเชือกผูกข้อมือกับขวานมาเลย
มาทำร้ายร่างกายลูกสาวแล้วก็วิ่งเข้าไปนะ
คุณบุญเพ็งก็บอกก็วิ่งเข้าไปห้ามเข้าไปกอดรัดเลยนะ
แต่เอาไม่อยู่ เลยถูกขวานฟันเข้าใส่หัวไปครั้งหนึ่ง

จากนั้นก็พยายามกอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อก่อนที่นายไพรจิตเนี่ย
จะบอกให้ลูกชายของนายไพรจิตซึ่งบ้านอยู่ติดกันมาช่วยแยก

ซึ่งทั้งนายบุญเพ็งกับลูกสาวต่างก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
เย็บกันไปเนี่ยโอ้โหห้าสิบหกสิบเข็ม
ท่านผู้ชมครับครอบครัวนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าจะดูว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ถึงมาแบบไล่ฟันกันขนาดนี้
ก่อนหน้านี้ในกรหารสิทธิ์ เป็นพ่อของครอบครัวนี้นะครับ
เสียชีวิตนะส่วนนางทองเฟื้องที่เป็นแม่ยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งเขามีลูกด้วยกันสามคน ก็เป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ทีนี้ลูกคนโตเนี่ยเขาตายไปแล้ว
ลูกคนกลางคือนายไพรจิตคนก่อเหตุนี่แหละ
มีลูกคนเล็กอีกคนนึงชื่อนางทวี ก็ตายไปแล้ว
นางทวีก็คือเนี่ยแม่ของคนเจ็บเป็นภรรยาของคนเจ็บด้วย

นางทวีเนี่ย เขาก็ได้รับมรดกจากการที่แม่เนี่ยเฉลี่ยแบ่งที่ดินให้
ลูกสามคนคนหนึ่งก็ประมาณสิบหกถึงสิบแปดไร่
ทีนี้เหมือนกับปัญหามันยังไม่ไม่ลงตัว

คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่บ้านของคนเจ็บนะฮะก็คือคุณยุวรรดานะครับ
อยากจะไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกสักครั้งหนึ่ง
เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอเปิดประตูรั้วบ้านเอาไว้
ลุงก็คือนายไพรจิตก็เลยเดินตรงเข้ามาที่ครัวหลังบ้าน
เธอเองกำลังนั่งอยู่กับยาย พอเปิดประตูเข้ามานี่ถือขวานมาด้วยเลย
แล้วลุงฟันแบบไม่ยั้งเลยคือแบบกะเอาตายอะ
เขาบอกกับตำรวจวันนี้นะคะที่ที่ไปให้การให้ปากคำมาเขาบอกว่า
เพราะติดใจเรื่องเงินเงินตรงนั้นแหละค่ะชาวภารกิจ
เขาบอกว่าเขาเสียมาแล้วเขาเสียมาหลายครั้งแล้วเขาไม่ได้ส่วนแบ่ง
ซึ่งเงินตรงก้อนนี้เราก็ชี้แจงกับญาติพี่น้องทุกคน
ญาติผู้ใหญ่ทุกคนว่าเนี่ยเราเอามาจัดงานศพให้ตานะ
มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของตา ซึ่งมรดกทุกอย่างตาก็แบ่งไปเรียบร้อยแล้วว่า
บ้านตรงนี้ให้ใครเป็นชื่อคือมีใบทุกอย่าง ค่ะ
มีลูกสามคนตาแบ่งไว้ให้หมดแล้ว เธอนี่เป็นหลานตา
แต่ทีนี้ที่เขาบอกเงินชาปนกิจเนี่ยที่หลานสาวบอกเมื่อสักครู่เนี่ย
คือคุณตะกรเนี่ยเสียชีวิตเมื่อสิบห้าพฤศจิกายนปีหกสี่
มีค่าชาปนกิจศพเนี่ยที่ได้มาเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ในเอกสาร ของคุณตากรนะซึ่งก็เป็นพ่อของคนก่อเหตุคือนายไพรจิตเนี่ย
เป็นตาของนางยุวรรดาเนี่ยบอกว่าในเอกสารผู้รับประโยชน์เนี่ย
ก็คือให้ยุวรรดาที่เป็นหลานรับเงินแต่ผู้เดียวนะ
นี่เธอเอาเอกสารให้ดู เธอก็เอาเงินเนี่ยมาจัดงานศพให้ตา
รวมเรื่องการทำบงทำบุญอะไรเนี่ยเธอบอกเธอทำหมดมันแจงได้หมดนะ
ความจริงงานศพทั้งหมดเนี่ยมันแสนสี่เงินที่ได้มาจากการได้ค่าชาปนกิจศพเนี่ยคือแสนแปด
มันเหลือเงินอยู่สี่หมื่น เงินสี่หมื่นนี้ เธอบอกเธอต้องเอาไว้ทำกองบุญอุทิศให้ตา
ก็ใช้เงินประมาณแสนห้าเนี่ย ตั้งใจว่าจะเอาเงินสี่หมื่นเป็นเงินตั้งต้น
เดี๋ยวที่เหลือจะหาเติมเอง แต่ถ้านำเงินไปแบบทำกองบุญอุทิศก็คือเอาไปแจกไปจ่ายไปทำบุญให้ตาแล้วอะไรพวกนี้เนี่ย
คือถ้าเกิดมันพอแล้วก็อาจจะไม่ต้องหาเพิ่มอะไรมากมายอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่นะฮะเราก็ไปที่บ้านของนายไพรจิตนะครับรั้วอยู่ติดกันเลยนะครับ
นี่ฮะ เขาเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย ตัวเขาต้องการจะไปชวนแม่ไปกินข้าวที่บ้าน
ก็พกขวานไปด้วยอ้างว่าเขาพกขวานติดตัวเป็นประจำ
เหรอคะมีคนพกขวานติดตัวเป็นประจำ แล้วคนเจ็บเขาบอกเห็นเอาเชือกมัดมือมา ติดกับขวานมาด้วย ค่ะ
เขาบอกพกเป็นประจำ พอไปถึงหลังบ้านเนี่ยเห็นหลานสาวคือยุวรรดา ทำท่าเหมือนจะมาทำร้ายเขาก่อน
เขาเลยต้องใช้ขวานเนี่ย ป้องกันตัวนะส่วนเมื่อปีก่อนที่ว่าไปทำร้ายกันเนี่ยเขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนก็จริง
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วมาเหมือนกับมันมีคำถามประมาณว่า ยุวรรดาเนี่ยมาถาม ในสิ่งที่มันเหมือนกับเขามองเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรประมาณอย่างนี้
เขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมยุวรรดาหลานสาวเนี่ย ต้องตบตีตนด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวฟังแล้วกันนะฮะ
ผมสมทบให้พ่อตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่ ก็ปีละสองพันสามพันก็มี ทุกปีทุกปีทุกปี ฌาปนกิจธกส แล้วก็ฌาปนกิจตำบลด้วย ครับ
ผมทำมาสิบปีกว่าไม่ใช่เริ่มแรกหรอก
ใครเป็นคนเริ่มก่อนพี่ภัยจิตตอนนั้น ผมนี่แหละลงมือก่อน
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่กว่า
นึกว่ามันจะไม่สู้ถ้ามันไม่สู้แล้วก็แล้วไป
ก็มีเรื่องหนึ่งที่นายไพรจิตเขาบอกว่า

มันก็เลยเหมือนกับเอาแล้วอยู่ดีทำไมแบบยุวรรดาไปจัดการหมดประมาณอย่างนั้น
แต่ยุรันดาเขายืนยันว่าก็เขามีการเขียนระบุไว้ชัดว่าให้เธอเป็นคนจัดการ
ข้อมูลของยุวรรดาบอกว่าแม่ของเธอเนี่ยที่เป็นลูกสาวคนเล็กเนี่ย
ของตาที่เสียชีวิตเนี่ยก็ส่งมาตลอดเหมือนกันนะ
แต่ว่าทางไพรจิตที่เป็นลุงเขาบอกเขาก็ส่งมาเป็นสิบปีอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
นายไพรจิตบอกว่ามันมีเรื่องที่ดินอีกนะ ที่ดินข้างนอกแปลงหนึ่ง นะ
ครอบครัวยุวรรดาบอกว่าจะขายที่ดินแล้วเอาเงินมาทำบุญให้ตา
แต่พอขายที่แล้วไม่รู้ว่าขายไปได้เงินเท่าไหร่
แต่กลับเอาเงินไปสร้างรั้วบ้าน ซึ่งมันเป็นการเอาไปใช้จ่ายส่วนตัว
ตัวเขาก็คาใจมันไม่เหมือนกับที่ตกลงเอาไว้
เออถ้าขายที่ดินที่มีอยู่แปลงหนึ่งนอกเหนือจากการแบ่งให้ลูกสามคนเนี่ย
แล้วเอาเงินมาทำบุญให้พ่อเขาก็คงไม่ได้คาใจอะไร
ท่านผู้ชมครับทางตำรวจสพสามชัยนะครับ
ท้องที่เกิดเหตุบอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับ
พนักงานสอบสวนก็กำลังรอผลการตรวจบาดแผลของคนเจ็บทั้งสองคนจากแพทย์นะครับ
ถ้าแพทย์ลงความเห็นมาว่าต้องรักษาตัวกี่วันกี่วัน
ก็จะแจ้งข้อหาว่ามันเข้าข่ายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ถึงขั้นพยายามฆ่าหรือไม่อย่างไร
เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บกับนายภัยจิตคนก่อเหตุเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวพอได้รับเรื่องของเอกสารทางการแพทย์จากคนเจ็บทั้งสองคนมาเนี่ย
ก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป